คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงประชาชนคนไทยตื่นตัวมากเหลือเกินครับ
เห็นได้จากยอดของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าสองล้านกว่าคนครับ
สิ่งสำคัญครับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการวัดพลังของสองปอทั้งพลเอกประยุทธ์และก็พลเอกประวิตร
เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมั่นอกมั่นใจว่าจะได้สอสอไปนั่งในสภามากกว่ากัน
สุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
เลขที่ออก สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ คน

ในเขตนอกเมืองและนอกประเทศ

แสดงให้เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนตื่นตัวมาก
ผลงานรัฐบาล แปด ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ผลงานของฝ่ายค้านเป็นอย่างไรชอบหรือไม่ชอบ
วันที่สิบสี่พฤษภาคมจะมีคำตัดสินจะออกมาในวันนั้น
และจะเป็นคำตัดสินที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับ
เพราะเป็นฉันธามติของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
หากจับสัญญาณการเมืองเวลานี้ดูเหมือนว่าฝ่ายค้านเดิมจะมีกระแสดีกว่า
แต่ฝ่ายรัฐบาลก็ยังเชื่อมั่นว่าจะคว้าชัยได้เช่นกัน
เพราะสองปอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชามรัฐ
และบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ต่างก็มั่นอกมั่นใจว่าเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้
โดยลุงป้อมเชื่อว่าพักจะได้สอสอเจ็ดสิบที่นั่งเป็นสอสอเขตหกสิบที่นั่ง
และสอสอบัญชีบรายชื่อสิบที่นั่ง
เพราะหลายจังหวัดมีเครือข่ายบ้านใหญ่คุมพื้นที่อยู่
จึงมั่นใจว่าจะยกทั้งจังหวัด
อาทิเพชรบูรณ์กำแพงเพชรพะเยาสมุทรปราการสมุทรสาครและสระแก้ว
เมื่อเป้าหมายของลุงป้อมอยู่ที่ เจ็ดสิบ ที่นั่ง แล้วของลุงตู่จะอยู่ที่เท่าไหร่
หากลุงตู่ต้องการเป็นนายกก็ต้องมีสอสอมากกว่าลุงป้อม
เพราะว่าทั้งสองลุงมีสัญญาใจกันว่าใครได้สอสอมากกว่ากัน
ที่สำคัญฐานเสียงส่วนใหญ่ก็มาจากกลุ่มเดียวกัน
หากใครได้เก้าอี้สอสอเข้ามามากก็แสดงว่าอีกฝ่ายต้องถูกลดทอนไปโดยปริยาย
อย่างไรก็ตามเมื่อโฟกัสไปที่พักของลุงตู่ภาคใต้คือพื้นที่ยุทธศาสตร์หลัก
ที่คาดว่าจะกวาดสอสอทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันอยู่ที่ หกสิบ ที่นั่ง
ขณะที่เมืองหลวงตั้งเป้าอย่างน้อย ห้า ที่นั่ง ปริมณฑล สี่ ที่นั่ง
ภาคเหนือตอนล่าง เก้า ที่นั่ง ภาคกลางตอนล่าง สาม ที่นั่ง ภาคตะวันออก หก ที่นั่ง
ส่วนบัญชีรายชื่อประเมินเอาไว้ที่ สิบห้าถึงสิบแปด ที่นั่ง
หากเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันจะมียอดอยู่ที่หนึ่งร้อยคนขึ้นไป
แต่ตัวเลขนี้คงไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะในพื้นที่ภาคใต้ยังมีกล้างชิ้นใหญ่
อย่างพักประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยขวางอยู่
ส่วนพื้นที่เมืองหลวงก็ยากที่จะฝ่าแนวของพักเพื่อไทยและก้าวไกลเข้ามาได้
พื้นที่เหล่านี้เจาะไม่ง่ายอย่างแน่นอน
เวลาอีกหนึ่งเดือนที่เหลืออยู่ก่อนถึงวันหย่อนบัตรเลือกตั้ง
เป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัย
จึงเป็นช่วงชี้เป็นชี้ตายของทุกพักการเมือง

ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน